ช้าเพราะเดี๋ยวกลัวจะแหกโค้งกัน

แล้วทำไมแม่น้ำหนึ่งไดโนเสาร์แม่น้ำหนึ่งไปไหนแล้วอะ
จุ้มปุ๊กกับตรงนี้เหรอ เปลี่ยนเวอร์

งานที่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาดูคนแรกกันก่อนเลยค่ะ

ก่อนหน้านี้มีการบอกตัวเลขไปแล้ว
บอกไปตั้งแต่วันที่สามธันวามาเลยก็ได้ค่ะแม่น้ำหนึ่งนะคะ
มาอีกรอบหนึ่งมาบอกกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ลูกเพจก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่มาเก็บกันแล้วเรียบร้อย
เลขอะไรล่ะหกห้าหกสามห้าสามหกห้าสามนะคะ
นี่เป็นอีกแนวทางที่แฟนคลับนิยมตัวเลข
รอคอยจากแม่น้ำหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ
ทูบเสียงทายทูบของปู่ค่ะ
ทำไมปักลึกอะเออทำไมปักลึกเนี่ย
เนี่ยสามคนมีปัญหากันอีกแล้วพอพอปากแบบนี้

พี่เบิร์ตไปต่อว่าเขาก่อน

อ่า
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพัน

ไม่ขออะไรเลยค่ะขอให้ลูกเพจปัง
ขอให้ลูกเพจลูกเพจเห็งลูกเพจหมาน

ขอแนวทางรัฐบาลไทยจากปู่เรียบร้อยแล้ว
และกำลังใจทุกคนได้รับชมกันในไลฟ์สดนี้นะคะ
ให้แนวทางเสร็จแล้วจะขอให้เงินต่อ
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์
แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาจะให้เงินต่อ

เลขบัญชีมาจะให้เงินต่อ

ทีนี้อีกคนหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยก็มาบอกแนวทางรัฐบาลไทยไปแล้วก่อนหน้านี้

เพื่อเพิ่มความแม่นยำงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม
จุดทูปเสียงทายมาอีกหนึ่งเลข

นี่ภาพสปีดจุดแล้วนะเนี่ย

ล่าสุดนะคะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านสนับส

ว่าไอ้เลขสุดท้ายพี่ต้นก็เห็นเป็นเลขอะไร

ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไป เออ
พ่อน้ำสองมนต์สิทธิ์คำสร้อยไม่หยุดพักกับการรักตัวเลขจริง

ทรงผมแกใช่ไหม ทรง ผมแกเออ

คือเมื่อวานเนี่ยแกมาโพสต์ลอตเตอรี่
โชว์คลี่เป็นพัดแบบนี้ให้แฟนคลับชมกันอีกรอบ
เผื่อใครจะไม่ได้เราก็เลยเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง

ถือลอตเตอรี่แบบนี้นะคะเลขอะไรบ้าง
คุณผู้ชมดู หน้าจอ แกโพสต์อะไรของแกคือแกโพสต์มาแล้วห้าธันวาแล้วแ

คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูเลขหน้าจอเองนะคะ
ใครที่อยากจะตามแนวทางของพ่อน้ำสอง
แกก็บอกว่าไม่ห่วงอยากตามตามเลย

อืม ต้องมีตังค์สักเท่าไหร่เลยพี่ต้นเอ้ย นะนี่เห็นไหม ไม่มีแน่นอน
ค่ะปิดท้ายกันนิดนึงไหมนี่ก็แม่นเหลือเกินทุกงวดเข้าทุกงวดเลยผู้หญิงคนนี้นะคะ
เฮ้ยอีกแล้ว เลขรถนายกก็มา
รถนายกที่ไหน ที่สุพรรณเหรอ รถนายกเหรอ มีด้วยเหรอ ที่สุพรรณไงที่สุพรรณไงที่สุพรรณ อ๋อ
อะไรนะแล้วก็อะไรอีกนะแปดหกที่เกลี้ยงแผงอะ
เออมี สมเด็จช่วง สมเด็จช่วงไงพศเกิด อะไรสองสี่หกแปดแปดหกน่ะนั่นแหละ อ๋อ
นี่ค่ะเลขหมอไก่คุณผู้ชมดูเองนะคะหมอไก่พพาธินีพี่เปิดสคริปต์อะไรหาอะไรคะ
ไม่หาแล้วพี่ต้นแล้ววันนี้เมื่อวานที่นายกเขาลงใต้เขานั่งรถบ้างเปล่า?
มีฮะ มีด้วย ฮะ เดี๋ยวมีให้ป่ะ อ้าวเยี่ยม อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูตัวพี่ต้น
แต่ไปดูอาจารย์เริงก่อนไหม ไปดูอาจารย์เริงก่อนนะฮะ เชิญเลยฮะ
อาจารย์เริงนะฮะเป็นยมทูตนะครับที่ใช้โค้งสุดท้ายเขาชื่ออาจารย์เริงยมทูตนะ
ขออภัยก็ไม่ได้เป็นยมทูต ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ทำพิธีขอโชคลาภที่ศาลเขาแหละ
สารปู่ขุนเดชขุนจันทร์อาจารย์เริงหมอศัยศาสตร์คนดังนะครับ
ประจำหมู่บ้านโคกสว่างตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีนะฮะ
ใช้เวลาช่วงเย็นทำพิธีขอโชคลาภที่ศาลปู่ขุนเดชขุนจันทร์และปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าต้นโพเฮียนนะครับ
ให้โชคให้ลาบชาวบ้านมาแล้วเขาบอกหลายงวดติดต่อกัน
อาจารย์เริงเริ่มทำพิธีจุดทูปถวายเครื่องเส้นไหว้
แล้วก็เริ่มพิธีสวดมนต์แล้วก็หยดเทียนสีแดงลงในน้ำมนต์นะฮะในขันน้ำมนต์
เห็นตัวเลขเด่นชัดเลยโอ้โหอาจารย์หยดสวยว่ะ
อาจารย์หยดแบบเหมือนเขียนเลยนะฮะ
หยดเสร็จอาจารย์เงยหน้ามาโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
เงยหน้าขึ้นไปมองกิ่งต้นโพเฮียนยังเห็นกิ่งต้นโพเป็นตัวเลขเลยอะ
อาจารย์ผมดูไม่ออกอะอาจารย์บอกหน่อย

ข้างบนเจ็ดอะไรเจ็ดหนึ่งเหรอหรือเจ็ดสี่
ข้างล่างจะเป็นแปดแปดเจ็ดเหรอ
เจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดสี่ มุสรไม่จริปิสุสวิยากุปสะยะติกุรุปติย จะย้อนกลับไปที่อัล
สไตล์ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้เป็นไงล่ะเมื่อกี้
ขยี้ตาห้าทีก็ไม่มีทางมองเหมือนอาจารย์เริงอย่างแน่นอน
เป็นเล่นไปแต่เขาเห็นนะแล้วคนถูกของเขามีนะ
ไปที่กิ่งต้นโพที่อาจารย์เริงชี้แล้วบอกเลขเมื่อกี้
นะฮะก็ดูเหมือนจะเป็นเลขชุดเดียวกับในขันน้ำมนต์นะ แต่ถ้าใครส่องแล้วไม่เห็นอาจารย์เริงบอกอะมาดูชัดๆมีมีแบบเขียนลงกระดาษให้ดูอีกโอ้โห ร้านนี้ดูแลลูกค้าดี จริงๆอืม เฮ้ยตัวเลขใหญ่มาก

ผีเข้า ผีเข้าต่อหน้าต่อตาคนที่ร่วมงานพิธีฮะ ค่ะ

ในพื้นที่คือสารเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ที่วังไซอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรฮะ
คุณป้าท่านนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่มาร่วมพิธีแต่อยู่ดีแกของเข้าฮะ
ของเข้าแล้วมือเนี่ยมีห้านิ้วแกก็กรีดนิ้วเหลือสามนิ้วโชว์ให้คนดู
คนเขาก็ถามอันนี้ใช่หรือเปล่าใช่ถูกแล้วแล้วนี่ใครเนี่ย
พี่ต้องทำเสียงให้เหมือนเขาถูกแล้วอะ ถูกแล้วอืมเดี๋ยวเขาก็เอานิ้วจิ้มตาเรา
เขาถามนี่ว่านี่ใครคนนี้คือแม่มาลีแม่มาลีคือใครเป็นแม่ตะเคียนอยู่ที่เนี่ย
ก็คือที่ไหว้กันอยู่เนี่ยเขาชื่อแม่มาลีอยู่ตรงนี้มาสองร้อยห้า สองร้อยเกือบเกือบจะสองร้อยห้าสิบปี
อยู่ตรงนี้มานมนานแล้วนะครับชาวบ้านเขาก็โอ้โหได้เลขได้อะไรติดไม้ติดมือไป
ก็จากกันไปกับงานนี้นะฮะอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
เมื่อวานนี้มีภารกิจลุงตู่ภารกิจลุงตู่อยู่ที่ปัตตานียะลา
ไปไปมาลุงคุยกับปูกับปลาเป็นความมหัศจรรย์ของภารกิจลุงตู่
เมื่อวานนี้ชมภารกิจลุงตู่ฮะ ระวังรัฐมนตรีแรงงานไว้ พร้อมเลยครับ แรงงานชอบปูโอ้โหน่ากินเลย น่ากินเพราะอุทิศส่วนกุศลไปด้วย คุยกับปูขอให้ชาติ
หน้าเกิดมาเป็นมนุษย์นะ มนุษย์ต้องถามปูก่อนว่าหนึ่งอยากเกิดไหมแล้วถ้าเกิดเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ในรัฐบาลชุดไหน เอาต้องถามรัฐบาลด้วยเหรอ ถ้าถ้าอยู่รัฐบาลชุดบางชุดเนี่ยไม่อยากจะเกิดแล้วปูว่าอย่างนั้นหรือใช้ ค่ะ
คุณแหละ โรสลินหรือปูก็ได้ แล้วฮะ โรสลิน เบาได้เบา ลุงเองก็ไม่แผ่วเหมือนกันวันก่อนคุยกับวัวนี่มาคุยกับปู

ความน่ารัก มุ้งมิ้งของลุงตู่เป็นภารกิจในภารกิจลงพื้นที่ น่ารัก

พอถามว่าไม่เป็นมนุษย์เลยชาติหน้าเกิดเป็นมนุษย์ผัดชู่ชาเฉยเลย

อ๋อเหรอ ไม่เคยกลัวอะไรนี่คุยกับปูอีกเหมือนกัน

เติบโตไวแต่วินาทีที่สำคัญ
คือวินาทีที่อยู่บนโป๊ะฮะ
เกือบจะร่วงลงไปในน้ำชมบรรยากาศ
อยู่ดีมีสุขนะลูกนะ โอ้โหตัวใหญ่จริงๆนะเนี่ย เนี่ยปูลุงตู่ตัวเนี้ย ปูคอนโด สวัสดีนะลูก นี่มันดุกดิกนี่แหละ ให้มีความสุขนะวันนี้เนาะ ถ้าอีกนิด

ปุ้ยเป็นห่วง ห่วงลุงตู่เนี่ยแหละ ห่วงใครฮะ เออเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นะ ถ้าถ้าปูหล่นไม่เป็นไรถ้านายกหล่นเมื่อกี้นะ โป๊ะคลื่น อะไรฮะ
นี้ น่าจะเดือดร้อน งานงอกเลย งาน งอกเลย แล้วอย่าไปโทษลุงตู่ให้โทษปูไอ้สองตัวนี้ไม่ยอมออกมาลุงตู่เลย เนี่ยนายกปูเลยนะเนี่ย
ต้องเอาไม้เขี่ยพอเอาไม้เขี่ยมันลื่นพรึดไปเลยแล้วก็ตัวโป๊ะเนี่ยมันโยกคลืนเลย แล้วลุงตู่ทำแก้เขิน จะไป ค่ะ
เคาะมือพี่เขาด้วย พี่ เขาบอกกูจะกูจะช่วยอยู่เนี่ย จะมาเคาะแก้เขิน แล้ว จากนั้นก็ไปคุยกับปูนะครับ นี่คือภารกิจลุงตู่ในพื้น อ่า เออ
ที่ของปัตตานีกับยะลานะครับ แต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีมันถือว่าเป็นธรรมเนียม
เวลาลุงตู่ไปพื้นที่ไหน มักจะต้องใช้รถนะฮะเอาใช้รถอยู่แล้ว ลุงตู่ใช้รถแต่เราต้องใช้ใจใน
การดูข่าวเพราะว่ารถของลุงตู่มักจะมาคู่ กับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่อยครั้ง และงานนี้เอาไม่รถตู้เหรอเอารถคันไหนก็ได้ฮะ คันไหนก็สามารถ อ่าเฮ้ย Fortuner

ได้เหมือนกันนะครับ เป็นหมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่ขอไข่สองแปดแปดศูนย์นะฮะกรุงเทพมหานครนี่คือรถที่ลุงตู่ใช้ในพื้นที่หลายคนบอกเรียบร้อยแล้วพอแล้วไม่อยากจะฟังข่าวการเมืองอีกต่อไป แต่มีอีกเลขหนึ่งเออเป็นเลขที่เกิดเหตุสลดใจเกิดขึ้น ค่ะฮะ

วัดตราดค่ะหมอดูคนนี้เขาล่ำลือกันว่าสวยมากแล้วก็ให้เลขแม่น
ด้วยเพราะมีคนได้เลขแล้วไปถูกรางวัล
อยู่ที่บ้านเลขที่ สองสามสี่ทับเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบอน

เปิดโชคลาภต่างโค้งสุดท้าย
ก่อนที่วันนี้ช่วงบ่ายช่วงเย็นจะรู้เรื่องนะคะ
ไหนอะหมอดูสุดสวยนี่ท่านนี้

ทะลุแมสเลย อาจารย์ดวงพรปิ่นฟ้านักเปิดดวง

เคยเปิดดวงให้กับลูกดวง

เพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายเราต้องมาหาค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหามาหาแกเยอะเลยนะคะ

แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงเพราะอาจารย์ดวงพร

พร้อมกับเขียนตัวเลขติดที่มือ พร้อมกับเขียนตัวเลขติดที่มือ

พี่พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตตรงกับลูกศิษย์

อาจารย์ดวงพรยืนยันว่าไม่ได้ทำให้คนงมงายนะคะ

จะกราบไหว้จะมากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา

แล้วจะบอกว่าใครที่ดูข่าวเราแล้วคิดในใจว่า
อยากจะไปหาอาจารย์ดวงพรอาจารย์สุดสวยคนนี้

คิวดูดวงยาวไปถึงปีหน้าแล้วจ้ะ
อันนี้คือไม่ได้ใบ้แต่ว่าเป็นดูดวงแล้วเปิดดวงให้กับเรา
ว่าเลขเราจะสมพงษ์กับดวงของตัวเราเองหรือเปล่า

ตอนนี้จะมีแบบดาวดวงใหม่เนี่ยมาท้าไฟ่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยทุกวันทุกวันจริงๆนะฮะ